หนุ่มคนนี้ดีกว่าเขาชื่นชอบในการเลี้ยงด้วงกว่าง
ถึงขั้นทำฟาร์มเลี้ยงด้วงกว่างเลยนะ
แต่ทำฟาร์มนี้เพื่อที่อยากจะให้เด็กเยาวชนได้หัดเลี้ยง
แล้วก็หัดมาเล่นกีฬาการชนกวางกัน
ถึงขั้นว่าเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้กันไปเลย
น่าสนใจมากคือเอาความชอบของตัวเองเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ
ดีนะพามาที่บ้านหนุ่มที่รักด้วงกว่าง
เขาเปิดบ้านเป็นทั้งร้านขายด้วงกว่าง
แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับด้วงกว่างด้วย
อยู่ที่เลขที่หนึ่งสี่ทับสี่หมู่สามตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยความที่ว่าชื่นชอบด้วงกว่างตั้งแต่เด็ก
ตอนเด็กคุณเคยเล่นใช่ไหมชนกว่างอะนะ
ผมเคยไปซื้ออ้อยแล้วก็ซื้อไอ้ด้วงกว่ามาเลี้ยงที่บ้านเลยนะ

วันเวลาผ่านไปพบว่าปัจจุบันด้วงกว่างและการเล่นชนกว่างไม่ค่อยได้เห็น
คือตอนเราเด็กยังพอมีบ้างต่างจังหวัดแต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้เด็กวิถีต่างจังหวัดจริงอาจจะมีที่เขาเจอตามธรรมชาติ
แต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักว่าการละเล่นแบบด้วงกว่างในสมัยโบราณมันเป็นยังไงนะคะ
เด็กส่วนนี้ยุคนี้สมัยนี้ก็อาจจะจับโทรศัพท์อะไรกันเยอะไงก็ไม่ค่อยได้เห็นแต่เนี่ยดีเพราะคุณสามารถดูเรื่องนี้ในโทรศัพท์ได้
การละเล่นแบบนี้เขาบอกจริงมันมีเพียงแค่ปีละครั้งเขาก็เลยอยากจะอนุรักษ์เอาไว้
เจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของร้านด้วงอนุรักษ์คือคุณนิพนธ์เจริญเมืองเขาบอกว่าเขาเริ่มจากการทดลองเพาะเลี้ยงก่อนค่ะจนสำเร็จแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่สนใจเข้ามาศึกษามาเรียนรู้และสามารถทำเป็นธุรกิจเสริมได้
ดักแด้ที่เพาะไว้เยอะมากให้คุณเข้าไปดูกันแบบฟรี
คุณไปดูได้เลยนะถ้าคุณสนใจนะคะ
เพาะเลี้ยด้วงกว่างเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีความชำนาญ
คุณสามารถทำเป็นอาชีพหลักเหมือนคุณพี่เขาได้เลยนะ
แต่พี่นิพนธ์เขาเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม
และงานอดิเรกในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ

ยังสร้างรายได้ได้วันละสี่ร้อยห้าร้อยไปจนถึงหนึ่งพันบาท
ดีกว่าอยู่เฉยไงเอาความชอบเปลี่ยนมาเป็นอาชีพ
ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นงานหลักงานประจำ
แต่มันก็สามารถสร้างรายได้ให้เรานิดหน่อยต่อวันได้
เนี่ยผมจะบอกให้สมัยก่อนตอนซื้อเนี่ยก็ตัวละสิบยี่สิบบาทนะ
ตัวอย่างนี้ไอ้ร่วงกวางเนี่ยตามร้านก็จะมีขาย
นี่ตัวเมียก็มีเขาจะขายเป็นคู่เป็นคู่ตัวผู้ตัวเมีย
เด็กเนี่ยเวลาเราเล่นอะไรพวกนี้
เราก็นึกว่าเอาเป็นคู่กลับไปเราจะสามารถเพาะพันธุ์มันได้
แต่มันเป็นตัวผู้เหมือนกันไง มีเขา ใช่ไง

แล้วเราก็คิดว่าเราจะสามารถเพาะพันธุ์มันได้
ซึ่งก็ทำไม่ได้ มันต้องใช้ความชำนาญ ไม่ได้มันต้องมี
มันไม่ใช่เหมือนหมาเหมือนแมวทั่วไป จริง

พอไม่ประสบความสำเร็จด้วงกว่างผมก็ไปเลี้ยงปลากัดต่อ

สุดท้ายเอาทั้งตัวเมียตัวผู้มาอยู่ใน บ่อเดียวกัน บ่อเดียวกัน

นี่เขาถึงบอกว่าคุณสามารถไปเรียนรู้ได้ฟรี
อะไรที่เราไม่รู้ต้องเรียนรู้ก่อนที่จะทำนะ
คะคุณชนะ ก็คิดว่ามันจะผสมพันธุ์กันตัวปลากัดอะตัวผู้ตัวเมีย
งั้นจะมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ รักกันดีนะอุ้ยดูสิ พันกันใหญ่แสดงว่ามันรักกันมากเลยนะ
ตายเลยร้อยตุ๊บป่องเลยแม่คุณทำบุญส่วนกว่าส่วนให้สัตว์มันด้วยนะ
ทำบาปเยอะเหมือนกันเนอะชีวิต คุณเลี้ยงอะไรไม่เคยสำเร็จ เด็กๆเราไม่รู้